กลับมาเมืองไทยในรอบแบบว่าสองปีเลย
กลับมารอบนี้นะคะเธอก็พาลูกมาด้วยนะคะ

คือลูกแบบโตไวมากคุณผู้ชมเขามีลูกสามคน

ลูกสาวคนโตเนี่ยน้องไลลานอายุสิบขวบเขามาเดินแบบ

ต้องบอกว่าลีลาการเดินแบบเนี่ยคือตามรอยคุณแม่พอลล่ามาเป๊ะเลยนะคะ

แต่ไลลากับแม่พอล่าหน้าเหมือนกันจริงนะเธอ

งานนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐก็เลยต้องถามหน่อยนะคะว่า
อ้าวพอลล่าจะดันลูกสาวเข้าวงการบันเทิงหรือเปล่านะคะ
พอลล่าบอกว่าจริงแล้วลูกสาวน่ะไม่ได้มาคุย

แต่ว่าเขาก็ชอบถ่ายรูปอะไรตามภาษาเด็กนี่แหละค่ะ
อีกอย่างนะคะตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะ

ก็ถ้ามีคนติดต่อลูกสาวให้ไปทำงานก็ยินดีค่ะ
แต่ต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจของน้องด้วยนะคะ
ส่วนตัวเองนั้นนะคะก็จะคัมแบ็คหวนขึ้นสู่วงการนะคะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะก็จะมีผลงานออกมาให้ได้ชมแล้วล่ะค่ะ

แต่ว่าถ่ายทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวก็ได้เห็นแล้วค่ะกำลังกำลังมีมาอยู่ก็เพิ่งถ่ายไปค่ะเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ชมกันเร็วๆนี้แล้วก็โปรเจกต์อื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นไงบ้างยังไม่ถึงเป็นหนังหรือละคร มีโอกาสกลับมารับผลงานละครหรือภาพยนตร์แบบยาวๆไหมคะพี่ ถ้าเรื่องมันใช่ ถ้าเรื่องมันใช่

อ่านแล้วใช่ค่ะ ถ้ามันใช่มันก็ ก็ต้องเล่น
คุ้มกับเวลาที่เราจะเสียหรือเปล่า โอ้นะคะ อยู่วงการมายาวนานมาก
ลูกชายคนเล็กน่ารักมากเลยลูก

สาวน้อยมหัศจรรย์ ถูกต้องนานมากย้อนไปนานมากนะคะ
เป็นนักข่าวแรกๆจะไปสัมภาษณ์นางอะโอ้เจนเดียวกันเถอะ
คุณพอลล่าเป็นหนึ่งในตองอูที่แบบหนุ่มเนี่ยใฝ่

ฮอตมากจริงๆนะคะ ฉันชอบมากตอนที่เขาเล่นเนื้อคู่ประตูถัดไป โอ้โหขำ
รักมากในความน่ารักนะคุณผู้ชมนะ